ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
พ่อหนูชื่ออะไรลูก ฮะ

ได้กระทำความผิดเกี่ยวกับคดีลักทรัพย์

ตอนเกิดเหตุพ่อหนูอยู่อะไรอยู่ไหน อยู่ตลาดไทย ขายของอยู่ตลาดไทย
พ่อหนูถูกจับไปนี่หนูเดือดร้อนไหมลูก?
ยาม เอ่อเราเกี่ยวอะไรกับคดีนี้

เราพร้อมที่จะไปมอบตัวกับสถานีตำรวจบางน้อยไหม?
วันที่ยี่สิบเจ็ดเราจะมอบตัว

เพื่อให้ปล่อยคนปล่อยนายน้อยและนายพัฒน์ออกมา

คลิปที่คุณผู้ชมเห็นที่มีเสียงผู้ชายถามอยู่นะผู้ชายคนนั้นนั่งอยู่ในรายการเราด้วยนะคะคือทนายค่ะ
ครอบครัวของคนที่เป็นแพ้ซึ่งตอนนี้เข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยไปร้องขอให้ช่วยเหลือ
เพราะคุณพ่อเนี่ยถูกจับทั้งที่ไม่ผิดที่เห็นลูกสาวของแพ้
ส่วนอีกคนนึงที่เห็นแล้วก็ยอมรับว่าผมเป็นคนทำเองผมเป็นคนลักรถเองน่ะ
มีศักดิ์เป็นพี่ของภรรยาแพ้นะคะแล้วก็เพิ่งรู้ว่าน้องเขยตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในคุก
เพราะตัวเองเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา เพราะตลอดระยะเวลาเหตุเกิดเนี่ยประมาณกลางปี
ตำรวจมาจับแพะคือคุณพิพัฒน์เนี่ยนะคะประมาณสิงหาคมปีห้า
แต่ว่าขั้นตอนก็เดินมาจนกระทั่งสารตัดสินเมื่อเดือนธันวาคมห้าเก้า
ก่อนปีใหม่นิดเดียวแต่เข้าคุกเลยเข้าคุกเลยเสร็จแล้วเนี่ย
เรื่องก็เลยมาถึงมือของประธานสมาพันธ์ทนายความแห่งประเทศไทยนะคะ
ทนายวรกรพงธนากุลอีกหนึ่งท่านวันนี้ แม่ของคนที่กระทำผิดมาด้วย
มาเพื่อจะบอกว่าอยากให้ลูกชายเข้าคุก
แล้วลูกเขยน่ะเอาออกมาเพราะเขาไม่ได้ทำ
คุณบังออนใหม่ปียะนะคะอีกหนึ่งคนเป็นคุณอาของคุณพิพัฒน์
ก็คือแพ้ซึ่งอยู่ในคุกเนี่ยนะคะคุณทิพวันใหม่ปิยะมาทำไม
เพราะรู้ทุกขั้นตอนเลยตอนตำรวจมาจับก็รู้
ไปโรงพักก็รู้ขึ้นศาลก็รู้อีกหนึ่งคนค่ะ
น้องผู้หญิงที่ถือป้ายว่าหนูอยากได้พ่อหนูคืน
ลูกสาวหนึ่งในสามคนของคุณพิพัฒน์ซึ่งอยู่ในคุกนะคะ
น้องพิยดาบัวน้อยและตัวจริงที่ผมเองครับ
ที่ทำเนี่ยคือคุณอำนาจใหม่ปิยะสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันอธิบายเยอะหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้
เอาเข้าจริงคือยังหาอ่านไม่ได้ใช่ไหมคะ
เรื่องมาถึงเนี่ยคือเรื่องราวที่ถึงหูครั้งแรกเนี่ย
คือเรื่องซับซ้อนกว่านี้ไหมคือที่ฉันพยายามจะมองว่าจริงเรื่องเหมือนไม่ซับซ้อน
แล้วคือเดชบุญที่คนทำผิดกับคนที่เป็นแพ้รับผิดแทนเนี่ย
รู้จักเป็นญาติกัน คือถ้ายังหาตัวกันไม่เจอแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ย เป็นญาติกัน ไม่มี
ติดคุกต่อนะคะถูกไหม คุณวรกรรู้มายังไงคะตอนแรก ใช่
วันที่สี่เขามาหาผมที่บ้าน สี่เนี่ยมกราเนี่ย ไวๆเนี่ย สี่ อ๋อ
เมื่อวานอะ อ่า ค่ะ เมื่อวานเนี่ย มาหาผม เขาก็มาเล่าให้ฟังว่า ลูกเขาก็ ถูกจับลูกเขย
นี่เขาบอกพ่อเขาโดน ผมถามว่าแล้วคดีอะไรลักทรัพย์แล้วพ่อทำไหมไม่ทำ ค่ะ
ผมก็โทรไปถามถามทนายที่อยุธยานะเจ้าของคดีเดิมชื่อทนายอังค่ะ
เขาบอกว่าอันนี้แพ้แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกคนผิดอะ
นี่นั่งอยู่นี่ นี่ของจริง คือตอนแรกเราได้ข่าวนี้จากทนายวรกร
เราก็เราก็งงว่าเอ๊ะทำไมทำไมกล้ายืนยันขนาดนี้
ในคดีนี้ ที่เห็นการเข้าไปลักรถอะไรต่าง อืม
เขาก็ยืนยันว่าไม่ใช่คน
ไม่ใช่ คุณน้อย ไม่ใช่คุณน้อย คนที่ทำความผิดฟันหลอ สูงสูง ไม่ใช่คนที่อยู่ในคุก อ่า
คุณน้อยอ้วนผอม ไอ้ผอม คนนี้สูง ฟันหลอ อ่า
ทีนี้ถ้าเอาตามคลิปนะคะน้องที่ถือป้ายก็คือหนูพิยดานะลูกนะคะ
พิยดาเป็นลูกคนโตของคุณพ่อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณ พ่อ อ่า คนที่ถูก จับไปนี่
คุณพ่อเพิ่งจะถูกตัดสินคือตามความผิดเนี่ยคือมีหลายอย่าง
สิบหกธันวา อ่าแล้วความผิดที่ต้องจำคุกเนี่ยคือสี่ปีหกเดือน
ใช่ แล้วคุณพ่อไปเข้าคุกวันไหนลูกหนูจำได้ไหมคะ
หนูจำไม่ได้ค่ะ ประมาณกลางเดือน ใช่ไหมวันที่ตัดสินเลยใช่ไหม
ที่ตัดสินเลยไม่ได้ประกันตลอดมาเลย
ซึ่งหนูหนูไปที่ศาลด้วยไหมวันนั้นน่ะ หนูไปโรงเรียนค่ะ
แล้วหนูรู้เรื่องวันไหนลูก กลับมาจากโรงเรียนค่ะ
ใครเป็นคนบอก คุณน้าบอกว่าอะไร น้าหนูบอกค่ะ
น้าบอกว่าพ่อติดคุกแล้วรู้ยัง หนูก็บอกว่ายังไม่รู้ค่ะ
แล้วหนูรู้เรื่องไหมว่าคือมีมีเรื่องคาราคาซังอยู่คุณพ่อต้องไปขึ้นศาลมีตำรวจมาจับหนูรู้ไหมลูก
รู้ค่ะ วันนั้นหนูรู้ค่ะ
แล้ววันที่คุณพ่อต้องไปขึ้นศาลเมื่อกลางเดือนธันวาคม หนูรู้ไหมว่าวันนั้นคุณพ่อต้องไปศาล

หนูไปโรงเรียนตามปกติ จนกระทั่งมาตอนเย็น ใช่ไหมคะ แล้ว พิยดาเนี่ยเป็นคนโต มีน้องอีก สองคนใช่ไหมแล้ว น้องอีกสองคนเนี่ยรู้ว่ารู้รู้พร้อมกันไหมคะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ

ใครเป็นคนบอกน้องอีกสองคนลูก
น้องที่บ้านค่ะเขารู้ก่อน
แล้วหนูรู้แล้วหนูรู้สึกยังไงตอนนั้นอะคืองงไหมเอ๊ะเรื่องมาเป็นยังไงหรือตกใจหรือหนูรู้สึกอะไรหนูเข้าใจไหมคำที่บอกว่าคุณพ่อไปศาลแล้วเนี่ยวันนี้คุณพ่อเข้าคุกคือหนูรู้ไหมที่มาที่ไปมันเป็นยังไงอะลูก
รู้ค่ะ แต่ว่าพูดไม่ออก
อืม ตอนนั้นคนที่บอกคือคุณน้า แล้วตอนนั้นคุณแม่อยู่ด้วยไหม ค่ะ

แล้วหนูถามอะไรมีใครเล่าอะไรเพิ่มเติมให้ฟังไหมคะ

รู้ไหมว่าคุณพ่อต้องอยู่ในคุกนานแค่ไหน

เขาบอกหนูว่าคุณพ่อต้องอยู่ในคุกนานแค่ไหนลูก

ตอนนั้นหนูคิดว่าคุณพ่อทำผิดไหม

แต่คุณพ่อถูกตัดสินนะหนูรู้เรื่องละเอียดเหรอที่ผ่านมา

แต่มั่นใจมั่นใจว่าพ่อไม่ทำ

ตั้งแต่ตอนนั้นที่พอคุณพ่อเข้าคุกแล้วหนูได้ไปเยี่ยมหรือยังไงบ้างไหมลูก

แล้วคุณพ่อพูดอะไรกับพิยดาบ้างลูก

ไปแล้วนี่ ไปร้องไห้ให้พ่อเห็นหรือเปล่าเนี่ย
เป็นคนโตคุณพ่อพูดอะไรกับหนูบ้างไหมลูก

พูดไม่ออก แต่ว่าล่าสุดนี้ที่เห็นคลิปออกมาเนี่ยคือ

มั่นใจว่าพ่อไม่ผิด

คือส่งต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะในรายการเราเนี่ยคือข้างพิยดาเนี่ย

อีกหนึ่งท่านคือไปเนี่ยคือคุณอำนาจคุณอำนาจใหม่ปียะหรือคุณเอกเนี่ยนะคะ
คุณอำนาจเรียนถามแบบตรงไปตรงมานะคือคุณอำนาจคือคนที่ทำผิดในคดีลักรถมอเตอร์ไซค์เมื่อปีห้าเจ็ดถูกใช่ไหมคะ

คุณอำนาจทำในวันนั้นทั้งหมดเนี่ยมีคนร่วมกระทำผิดทั้งหมดกี่คน

คนคุณอำนาจทำผิดคืนวันนั้นแล้วเนี่ยคุณอำนาจไปไหน หมอกลับบ้านครับ ตั้งใจหนีหรือเปล่าคะ ไม่ไม่หนีครับผมว่าไปกลับบ้านปกติครับ บ้านอยู่ที่ไหน
หลังโรงศึกษาครับ หลังตรงแถวปทุมนะ แถว อ่าแถวรังสิต แถวโรงรังสิตครับ
เหตุที่เกิดเกิดวันที่แปดพฤษภาคมห้าเจ็ด

เล่าให้ฟังหน่อยไปทำอะไรมาคะ

ก็ผมเนี่ยต้องการแบบเหมือนแบบ อย่างวันนั้นน้องผมโทรเข้าหาผม
ผมกำลังนอนอยู่โทรมาประมาณสี่สายครับ
ผมว่า โทรมาเล่าเรื่องอะไรเอ้า
สั้น มีเรื่องใครติดหนี้อะไรเอาตรงๆเลย ก็โทรมาบอกว่ามีเรื่อง อ่าบอก
บอกมีเรื่องผมว่า บอกมีเรื่องใครเขาบอกว่ามีเรื่องเด็กเด็กเด็กวัดพยอมครับ
ผมก็ตื่นล้างหน้าแล้วผมก็มา
พอมาถึงผมก็บอกไป
ผมก็ไปกันครับพอไปถึง
ไปเจอคนชื่อก๊อฟนั่งอยู่หน้าซอย อ่า
ผมถามว่าใช่นี้เปล่า เขาบอกว่า ไม่ใช่
พอบอกไม่ใช่เสร็จเขาบอกไหนอะไอ้คนไหน
ให้คนชื่อก๊อฟเนี่ยพาพาเข้าไปที่บ้านหลังนั้นครับ
บ้านหลังที่เราไปรักมอเตอร์ไซค์เข้ามานะ

จะจะใครโทรมาใครตามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
คือเป้าวันนั้นเนี่ยคือจะเข้าไปลักมอเตอร์ไซค์เขาป่ะ
ไม่ใช่ครับคือว่าไม่ไม่มี ไม่มีเจตนาที่ว่าจะไปเอาทรัพย์สินเขาเลยครับ แล้วเข้าไป ทำอะไร อะแล้วจะเข้า

ทะเลาะกันต้องการไปเคลียร์ปัญหาให้น้องครับ

ที่บ้านหลังนั้น แล้วไปเอามอเตอร์ไซค์เขาออกมาทำอะไรคะ ครับ

คนชื่อทิศเป็นคน ไปเอาออกมาครับ

ไปด้วยกันสองคนครับกับเพื่อน
แต่สุดท้ายมอเตอร์ไซค์ออกมาจริงถูกไหม
ก็คือเหมือนรักทรัพย์ถ้าเรามองแบบนี้นะ

กันสี่คนนะฮะคือเขาน้องไปกับน้องแล้ว
มีเพื่อนอีกสองคนน้องไปอีกสองคนเป็นสี่คน

สรุปเป็นสี่คืนนั้น
รู้ไหมว่ามีคนเอามอเตอร์ไซค์ออกมาด้วย
ก็ตอนแรกผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้สนใจทางนี้ครับ
ก็คือว่าผมกำลังมองหาคนนี้อยู่ อ่า
ปีนเข้าไปเอาอะไรมาทุบกุญแจแล้วครับ อ่าอ่า
เอาอย่างไรก็แล้วแต่แหละเกิดเหตุวันนั้นเสร็จแล้วเนี่ยคือบ้านเราอยู่ตรงรังสิตเนี่ยนะคะ แล้วเราไปไหนเรายังอยู่
ไม่ครับไปก็ไปทำงานที่แปดริ้วครับ ครับ ไปทำงานที่แปดริ้ว
แล้วจากที่น้องโดนจับเนี่ยนะคะน้องเขยโดนจับตั้งแต่สิงหาห้า
จนกระทั่งสารตัดสินธันวาห้าเก้าเนี่ย ยังอยู่แปดริ้วเหรอ?
ผมกลับมาแล้วไอ้แฟนผมไม่สบายครับ
แล้วรู้เรื่องไหมคะว่าน้องเขยถูกจับ
นั้นยังไม่รู้ครับมา รู้ ตอนที่ว่าตอนนั้นมารู้ตอนที่ว่าปีใหม่ครับมามาเที่ยวบ้านครับ อยู่ บ้านไกลกันเป็นสิบกิโล
ปีใหม่ที่เพิ่งผ่านมาคือไม่ได้โทรคุยกันเลยก่อนหน้านี้ ครับผม
ว่ามีคนโดนจับแล้วคนที่โดนจับเป็นน้องเขยเราแล้วเขาคิดว่าเป็นเรา
ไม่รู้เรื่องนี้เลย มารู้ปีใหม่ มารู้ปีใหม่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา ไม่ครับครับ
เดี๋ยวทนายวรกรเชื่อมให้นะคะว่าที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยมันย้อนแย้งกันมากเลยนะคะ
คือหนูพิยดาเนี่ยก็คือหลานของคนที่เนี่ยเดี๋ยวต้องมารับผิดตามกฎหมายนะคะ
และคนที่พา คุณเอกหรือคุณอำนาจมาเนี่ย แม่ค่ะ แม่บอกว่ายังไงอำนาจต้องรับผิด
แล้วลูกเขยแม่ที่เป็นแพ้อยู่ในคุกต้องออกมามาดูแลหลานสามคนสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเอาตามที่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณอำนาจเป็นคนเล่าเนี่ยนะคะ
คือว่านอนอยู่บ้านแล้วได้รับโทรศัพท์น้องโทรมาน้องที่ว่าน่ะน้องในไส้

น้องแม่เดียวกัน ใช่ไหมคือลูกแม่ทั้งคู่ ครับผม
ในสี่คนที่ก่อเหตุวันนั้นสองคือลูกแม่

แล้วมูลเหตุที่เอามอเตอร์ไซค์ออกมาเพราะอะไรรู้ไหม

นายวรกรคือมันเหตุจูงใจมันคืออะไรทำไมไปลักมอเตอร์ไซค์เขา
เพราะฟังจากคุณอำนาจแล้วก็ไม่เห็นจะต้องเอามอเตอร์ไซค์เขาออกมานะ

ก็คือว่าไอ้ทางที่ว่าเพื่อนผมที่พาไปเขาอยากได้

มีสี่คนสองคนเป็นพี่น้องกันลูกแม่คุณอำนาจกับที่ชื่อฟุ๊กอีกคนนึงนะ

เจ้าหนี้เจ้าของรถ เจ้าของรถ
คือเขาไม่ใช้หนี้สักทีจะไปเอารถออกมาถูกไหมที่ฉันเข้าใจถูกนะ
เลยไปเอารถออกมาซึ่งจริงคือวิธีนี้ไม่ได้นะ

ต้องไปว่ากันว่าไปตามกระบวนการเขาติดหนี้
ซึ่งกลายเป็นว่าที่เป็นลูกหนี้อยู่แล้วจะไปเอามอเตอร์ไซค์มาไถหนี้เองเนี่ย

กลายเป็นโจทย์เพราะไปลักมอเตอร์ไซค์เขา
ทีนี้ทนายวรกรค่ะยังไงต่อ
เพราะเรื่องมันเพราะว่าเรื่องมันเกิดมาตั้งแต่ประมาณสิงหาห้าเจ็ด
แต่ตำรวจน่ะไปจับคุณพิพัฒน์ซึ่งตอนนี้อยู่ในคุกเนี่ยนะคะ
เอาปีห้าแปดเลยนะใช่ไหมคะ
ขออภัยเรื่องเกิดพฤษภาห้าเจ็ด
แต่ไปจับคุณพิพัฒน์เนี่ยตอนสิงหาห้าแปดใช่ไหมคะ
อยู่ในเหตุการณ์ยังไง
ก็วันนั้นที่ว่าตำรวจมาก็มาเรียกพิพัฒน์พิพัฒน์ เขาก็เดินออกมา
เดินมาเสร็จตำรวจก็จับเอามือไขว้หลังแล้วก็ล็อกกุญแจ
เสร็จแล้วบอกว่าให้เขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากขายของอะ
พอเสร็จพอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จตำรวจก็เอาขึ้นรถเลย แล้วก็ไปโรงพัก อืม
พวกหนูก็ตามไปแต่ว่าเขาเข้าห้องสอบสวนไปแล้ว ก็คือติด ค่ะ แล้ว
ตอนชี้ตัวก็คือ อ่าที่ที่เน็ก นายนายสาธิตมาชี้ตัว
ก็จะมีฟุ๊กกับพี่พัฒน์เนี่ยสองคนแล้วเขาให้ไปชี้ในห้องชี้ตัว
แล้ววันนั้นมันมีพวกญาติของพวกที่ว่าเขาโดนจับมา ก็ประมาณเกือบสิบคนอืม
ค่ะ เขาก็ให้ยืนเสร็จแล้วนายก๊อฟชี้ว่าฟุกเนี่ยใช่ แต่คนนี้ไม่ใช่ อืม
ก็ มีการ ใน น้อยในน้อย ไม่ใช่ ใน น้อยในในน้อยนี่ ไม่ใช่ในน้อยที่เป็นแพะเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ ค่ะ ก็ไม่ใช่แล้วเขาก็ให้สลับอีก น้อยก็คือคุณพิพัฒน์เนี่ย ไม่ใช่
นายสาธิตก็บอกว่าฟุ๊กเนี่ยใช่ แต่นายพิพัฒน์เนี่ยไม่ใช่
ก็คือทำอย่างเงี้ยสามครั้ง แล้วก็คือเขาก๊อฟเนี่ยจะพูดทั้งสามครั้งเลยว่าไม่ใช่ อ่า
เดี๋ยวนะคะคือเรื่องของเรื่องคือว่า เจ้าทุกข์อะนะ
เขาไม่ได้ชี้คุณพิพัฒน์เลยถูกไหมไม่ได้ชี้เลย
แต่ฟลุ๊กซึ่งเป็นน้องชายลูกชายแม่เนี่ยนะคะ
น้องชายคุณเอกเนี่ยคือถูกชี้จริงเพราะทำจริงอะเพราะทำจริง
เขาทำจริง เพราะฉะนั้นแปลว่าเจ้าทุกข์เขาไม่ได้ชี้คุณพิพัฒน์เลยใช่ไหม
ทนายวรกร มันเป็นพยานพยานบุคคลกลางนะ
ที่เห็นเหตุการณ์ ที่พาคนเนี้ย ไปบ้าน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนที่ชี้เนี่ย
คนที่ชี้เนี่ยคือเจ้าของรถหรือเปล่าหรือพยาน พยานคนกลาง
ที่พาพวกนี้ไปที่บ้านของ นายสมพรไปเอารถ นายสมพร
เจ้าของรถชื่อสมพร อ่าคนที่เป็นพยาน ใช่ ค่ะ อ่า
ไม่ได้ชี้คุณพิพัฒน์ซึ่งเป็นแพ้เลย อ่า ค่ะ ชื่อสาธิต
สาธิตเนี่ยคือพยาน แล้วแล้วมันต่อยังไงมันควรจะจบตรงนี้สิ พยาน
แล้วคุณพิพัฒน์จะยังไงต่ออะ อะตรงตรงนี้เล่าละทำไมถึง
มาเดินคดีอย่างเงี้ย ก็คือว่าก็เป็นเรื่องก็คือว่าทางตำรวจก็ไม่ได้เขียนคำว่า
คนนี้ไม่ใช่หรือไม่ใช่อะไรก็คือว่าดำเนินคดีต่อ ทั้งที่รู้ว่าไม่ใช่
ดำเนินคดี กับนายน้อยต่อ ค่ะ ค่ะก็ดำเนินคดีต่อจนไปถึงชั้นอัยการ
แล้วก็ไปถึงศาล ไปถึงศาลก็มีการแต่งตั้งทนายขึ้น ก็คือว่านายพิพัฒน์เนี่ย อ่า ค่ะ
คือให้การปฏิเสธมาตลอดว่าตัวเองไม่ได้ทำไม่ได้ทำมาตลอด ค่ะ
ก็มีการต่อสู้กันก็วันที่สืบพยานโจทย์ทุกคนก็หันมาชี้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ทุกคนจะบอกว่าไม่ใช่หมดเลยเพราะว่านายพิพัฒน์จะนั่งอยู่ ใน อืม
ที่ไม่ใช่ นี่นะเขาบอกว่า ยังไงทนายวรกร
นายเอกที่ฆ่าเจอในวันที่เกิดเหตุนั่นแหละ ข้าจำได้ไม่มีฟัน
แต่นายวิพัฒน์ เต็มปากอันนี้ไม่มีฟันอ้าปากด้วย มีฟันเต็ม
ปากเห็นฟันเห็นฟัน เออนั่นแหละไม่มีฟัน ไม่ต้องโชว์ก็ได้
คือเขาจำได้ว่าคนที่ลงมือน่ะฟันหน้าไม่มี
แล้วคนผอม ผอมสูง ของพิพัฒน์น้อยอะ อ้วนเตี้ย
อ้วนสูงเหมือน อ้วนสูงกันนะอ้วน อ้วนตัวใหญ่อะ
คือลักษณะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
คำถามของที่ฉันต่อทนายวรกรคือว่า
มันไม่มีอะไรที่น่าจะคาใจเพราะ ไม่ใช่ตั้งแต่แรก ใช่

มาถึงศาลก็เบิกความเหมือนเดิมว่าไม่ใช่
แต่ปรากฏว่าคำให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
ไม่มีคำว่าไม่ใช่ ไม่มีเลยมีว่าใช่อย่างเดียว
ก็คุณอาอยู่นะ คุณอาก็เห็นอยู่ว่าเขาไม่ได้ชี้
ทำมาอย่างนั้นศาลเลยเชื่อคำให้การ
จะมีกรณีอย่างที่พยานพูดมันต้องมีปรากฏตั้งแต่ต้น
คือจากการชี้โดยพยานตั้งแต่แรกเนี่ย
ไม่ได้ชี้คุณพีพัฒน์ ค่ะ อะ อันนี้ก็ เห็น เหตุการณ์ ค่ะ
แล้วก็จนมาในชั้นสืบพยาน
ศาล เรียนใช้คำถูกนะในชั้นศาล
เขาก็ไม่ได้ชี้คุณพิพัฒน์ ค่ะ
แต่ ที่นำมาใช้พิจารณาคือเอกสารที่ทำมาจากชั้นพนักงานสอบสวน
บอกว่าพี่พัฒน์น่ะทำ

แล้วเอกสารมันออกมางั้นได้ไงคะ ก็อัยการ
ไอ้ตำรวจเขาต้องส่งมาให้อัยการอัยการก็ต้องส่งสารอยู่แล้ว
จริงแล้ววันนี้ทางทีมโปรดิวเซอร์เราได้ติดต่อกับทางสพในพื้นที่

แต่ว่า ท่านทราบแล้วว่าวันนี้เราจะจัดรายการ
แต่ว่าท่านที่อยู่ในระดับบังคับบัญชาของสพตอนนี้เนี่ยเป็นคนละชุดกันนะคะ

แต่รู้เรื่องแล้วว่างานเข้าสพแน่แท้แล้วเดี๋ยวจะดูคดีนี้ให้
ดิฉันกลับมาคุณแม่
คนที่อยู่ในคุกลูกเขย

ตอนนี้ลูกที่ชื่อฟลุ๊กอีกคนอยู่ไหน
คือเขาหนีไปเพราะแม่ตีวันนั้น
พอรู้ว่าเขามาทำเรื่องอย่างนี้
แม่ประกันออกมาแล้วก็เสียเงินให้กับทางเขาอะทางโจทก์อะ สามหมื่นบาท อ่า
เพราะว่าตำรวจเป็นคนบอกว่าให้ชดใช้เขาไป
แล้วแม่ก็ด่าเขาว่าด่าแล้วตีด้วย
เขาก็เลยหนีไปเลยยังไม่กลับมาทุกวันนี้ยังติดต่อไม่ได้

ตั้งแต่ที่ว่าไปประกันตัวนี่น่าจะห้าแปดนะคะ
ที่ว่าเขา จับนายพิพัฒน์ได้ แล้วก็มาจับนายฟุกได้ต่อต่อ เนื่องกัน อ่า ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่รู้ตั้งแต่แรกด้วยไหมว่ามีฟลุ๊กแล้วก็มีพี่ชายฟลุ๊กด้วย
ฉันไม่รู้ค่ะไม่รู้ก็เพิ่งจะมารู้ตอนที่พิพัฒน์โดนจับเนี่ยค่ะ
แล้วคือช่วงปีใหม่นี่ติดต่ออะไรกันยังไง
คือพี่พี่อำนาจนี่เขาไม่รู้เลยเหรอว่าน้องเขยโดน

ก็เขาเพิ่งจะมาทราบเมื่อตอนปีใหม่นะคะ

ก็คุณอาเขาโทรศัพท์อยู่กับทนาย

ใช่ค่ะทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยอำนาจก็มาเจอพอดีอะ

เขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นคนทำเองไม่ใช่พี่น้อย

ใช่เพราะว่าเขาทำใจไม่ได้หรอกที่ว่า
ในเมื่อนายพิพัฒน์ไม่ได้ทำผิดจะให้เขาไปรับผิดไม่ได้

งั้นแสดงว่าคุณแม่ก็เพิ่งรู้เมื่อเร็วนี้แหละ
ว่าอีกหนึ่งคนคือลูกชายของคุณแม่อีกคนนึงด้วย
ใช่ค่ะแล้วแม่ก็ต้องบอกว่าเธอทำผิดเธอก็ต้องไปรับผิดนะ
เธอจะมาให้เขาติดโดยที่เขาไม่ได้ทำผิดไม่ได้
แม่ก็พูดเหตุผลให้เขาฟังเขาก็บอกว่า

ซึ่งคุณแม่ก็รู้ใช่ไหมว่า ลูกก็อาจจะต้องเข้าไปรับโทษ

ซึ่งเขาก็มีครอบครัวพี่พี่อำนาจนี่แกก็มีครอบครัว

แม่สงสารทั้งคู่แต่ว่าเขาเป็นคนผิดแม่ก็ต้องเอามามอบตัว
คนที่ไม่ผิดออกมาเขาก็มีครอบครัวเหมือนกัน
ที่ว่าต้องรับผิดชอบเขาหนักยิ่งกว่าทางนี้อีก
เพราะว่าลูกสาวแม่เนี่ยคือเมียในพิพัฒน์เนี่ยเขาเป็นลมชัก
แล้วก็ลูกอีกคนหนึ่งคนกลางก็เป็นไทรอยด์
คือว่าเขาต้องหาเงินตลอด ค่ะ
แล้วแม่เนี่ยเขาแม่เป็นเบาหวานเขาก็ต้องให้เงินแม่ไปหาหมอตลอด
คือเขารับผิดชอบในครอบครัวค่ะ
ทุกวันนี้ที่เขาโดนไปก็แม่เดือดร้อนกันมาก
บางทีไม่มีตังค์จะให้หลานไปโรงเรียน
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือจะ อย่างไรก็แล้วแต่ต่อให้เป็นลูกในไส้หรือลูกเขย ว่าไปตามผิด

ใช่ค่ะ หนูขอความเมตตา ขอให้ศาลช่วยพิจารณาให้ได้ประกันตัวนายพิพัฒน์ออกมาด้วยค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยจะไปร้องพรุ่งนี้ ใช่
ใช่ไหมคะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปทุมวัน อ่า
ค่ะซึ่งจริงเรื่องไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราเล่ากันมาตลอดไม่ได้ซับซ้อน
คือเรื่องนี้ถ้าได้ประกันตัวจะไม่มาถึงผม
ปรากฏไม่ได้ประกันตัวเขาก็เลยเดือดร้อนและเห็นผมออกทีวีคดีตีเด็ก
ครูตีเด็กเขาก็เลยมาหาบ้านอยู่ใกล้กับผม

พรุ่งนี้หนูพิยดาต้องไปด้วยไหม
ต้องไปต้องไป
ค่ะพิยดาค่ะลูกหนูมีอะไรจะพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูข่าวนี้อยู่ไหม

อยากให้เขาปล่อยพ่อออกมาค่ะ

พ่อต้องช่วยแม่ทำงานค่ะ

อยู่ตรงแถวไหนเผื่อใครเดินไปจะช่วยซื้อ

แถวผักเนอะจะมีชื่อร้านไหมมีชื่อแผงไหม

ขายของเขาเป็นลูกจ้างร้านนี้แหละค่ะ
พิยดาลูกหลังจากที่
พอรู้ว่าคุณพ่อต้องเข้าคุกเนี่ยนะ
หนูคุยกันเองสามพี่น้องไหมคะ
น้องรู้เรื่องน้องเข้าใจเรื่องไหม?
น้องเราอีกสองคนรู้เรื่องไหมว่าเกิดอะไรขึ้น

แล้วคุยกันเองไหมสามคนยังไง

ไม่มีใครคุยกันเนอะแล้วคุณแม่มาพูดอะไรให้หนูสามคนฟังไหมคะ
แม่ก็ไม่ได้พูดแม่ก็ร้องไห้ค่ะ
คุณแม่สุขภาพไม่แข็งแรงเท่าไหร่มีโรคประจำตัวเนาะ
แล้วหนูสามคนก็มีน้องคนกลางที่มีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ อืม ใช่ค่ะ ก็ไปเยี่ยมมาครั้งหนึ่งค่ะ พ่อไม่ได้พูดกับหนูค่ะพ่อพูดกับแม่ค่ะ หนูได้ไปเยี่ยมพ่อไหม แล้วเป็นไงพ่อว่าไงบ้าง นี่ยืนอยู่ข้างหลังไง ยืนอยู่ ข้างหลัง คุณอำนาจ นะ อืม ครับ คือมาออกสื่อขนาดนี้

ครับผม ดิฉันต้องถามเผื่อนะคุณอำนาจมีครอบครัวด้วยนะคะคุณอำนาจมีลูกกี่คน อืมอายุอายุน้อยสุดเนี่ยตัวเล็กสุดเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ สี่คนครับ

ยังครับ อ๋อ
คุณอำนาจต้องเตรียมคำพูดไว้แล้วล่ะเนอะ ใช่ไหม

ที่เจ็ดจะพาเขาไปมอบตัวที่สพวังน้อยสิบโมงเช้า
วันที่เจ็ดนี้ก็คือวันเสาร์

ปิดท้ายที่คุณแม่ก็แล้วกันนะ
คือคือใจก็ต้องแข็งมากอะนะคะ
เพราะว่าลูกชายเนี่ยตกอยู่เป็นผู้กระทำผิดสองคน
ว่าที่ตีเขาไปเขาอยู่ไหนแล้วนะ

แต่เอาล่ะเอาคนอีกคนนึงออกมาเป็นลูกเขยเนี่ยนะคะ

สิ่งที่อยากจะพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่
หลังจากนี้เราจะต้องไปเจอแล้วก็ดำเนินการตามกระบวนการ
ก็ขออยากให้ผู้พิพากษา
ช่วยให้ทำเรื่องนายพิพัฒน์บัวน้อยให้ได้ออกมาเถอะ

ส่วนทางครอบครัวแม่ลูกชายแม่แม่หัวใจแม่เตรียมรับแล้ว

ทนายวรกรเดี๋ยวเราน่าจะได้คุยกันอยู่เรื่อยนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วยังมีคดีอีกหลายคดีนะ

แต่ว่าเอาแค่เอาแค่วันเสาร์นี้ก่อนทนายวรกรจะเป็นคนพาไป
จะพาไปและวันจันทร์จะไปที่กระทรวงยุติธรรม

จะไปยื่นหนังสือขอให้ลื้อฟื้นคดีนี้ใหม่

แล้วจะเอาหลักฐานการไปมอบตัวกับการขอรื้อฟื้นคดี
ไปยื่นประกันตัววันจันทร์ตอนบ่ายที่ศาลอยุธยา
คือทำให้เร็วที่สุดใช่นะยังไงขอบคุณทนายวรกรนะคะ
ที่ช่วยเรื่องนี้แล้วก็ขอให้ครอบครัวจิตใจเข้มแข็ง
ไม่ว่าใครจะได้รับผลกระทบอย่างไรก็ตาม
ว่าไปตามที่เขาทำและถ้าเขาไม่ทำก็ต้อง
ไม่ต้องรับนะคะขอบคุณทุกคนมากขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้จะเป็นข่าวที่ละเอียดกว่านี้นะคะ
ที่จะมีความคืบหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราตามข่าวนี้กันต่อ

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของกระบวนการยุติธรรม
ถ้าพลาดต้องแก้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป